ปีที่แล้วทางใต้น้ำท่วมหนัก
พอน้ำท่วมผ่านไปมันต้องเกิดการเยียวยาซ่อมแซมใช่ไหมคะ
ที่พัทธลุงเนี่ยมันมีน้ำท่วมหนักมากจนทำให้ถนนเนี่ยมันซุด
คือหน้าถนนเนี่ยมันพังพินาศไปเลยนะคะ
แต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้มันยังไม่ได้รับการซ่อมแซมค่ะ
ซึ่งชาวบ้านที่เขาบอกว่าต้องขับรถผ่านแถวนั้น
เหมือนเอาชีวิตไปทิ้งเล่นเลยก็ว่าได้
มีคนนึงค่ะขับรถยนต์ไปนะคะ
แล้วสภาพถนนมันแย่มากรถเขาตกถนนลงไปสองเมตร
โชคดีมากที่เขาไม่ตายนะคะดูสิตกแบบนี้ค่ะคือสาบานว่านี่เรียกว่าถนนนะ
เออตำรวจสพโคกชะงายต้องรีบตรวจสอบอุบัติเหตุ
ถนนสายเรียบคลองชลประธานนาท่อม
ที่ตำบลโคกชะงายอำเภอเมืองพัทธลุงเลยนะคะ
ไปถึงที่เกิดเหตุสภาพเจออย่างนี้เลยค่ะ
ขับมาดีเอ้าลงไปนอนซะอย่างนั้น
รถยนต์ทะเบียนกไก่งองูหนึ่งสี่เก้าเจ็ดพัทธลุง
ขับอยู่เอียงกระเท่เร่ตกขอบถนนลงไปความลึกสองเมตรอะค่ะ

โชคดีนะคะเนี่ยคนเสื้อม่วงที่มีเหมือนผ้าขาวม้าผูกเอว
นายสมใจเพชรคงวัยห้าสิบสี่ปีคนขับ
ไม่เป็นอะไรมากได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง
นายวิทยาลัยทิพย์สารวัตรกำนันตำบลโคกชะงายบอกว่า
ถนนเส้นนี้มันชำรุดมาตั้งแต่ปีที่แล้วที่เกิดน้ำท่วมแล้ว
และยิ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยนะชำรุดหนักมาก
ซึ่งก่อนหน้านี้ชาวบ้านก็ร่วมกับผู้นำท้องถิ่น
รวบรวมเงินของตัวเองค่ะ
ซื้อหินดินทรายมาซ่อมแซมเบื้องต้นแล้วแต่มันก็ได้แค่เบื้องต้นอะ
ถนนกว่ามันจะสร้างเนี่ยมันใช้เวลานะคุณ
ไหนจะบดไหนจะยางมะตอยไหนจะราดคอนกรงคอนกรีตอะ
แล้วมันสูงกว่าตรงที่เป็นสวนยางเยอะมากนะ

ชาวบ้านเขาบอกว่าขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยซ่อมแซมหน่อยได้ไหม

แล้วถ้าเกิดฝนมันตกลงมาอีกแล้วน้ำท่วมขังอีก
คราวนี้เนี่ยโครงสร้างผิวการจราจรมันจะยิ่งเสียหายขยายเป็นวงกว้างมากกว่านี้
มันเสี่ยงทั้งการสูญเสียทรัพย์สินและสูญเสียชีวิตของประชาชน

ไม่งั้นคนขับอาจจะไม่รอดก็ได้